มาร่วมส่งกำลังใจกับครอบครัวแล้วก็ให้นักแสดงอาวุโสวัย เก้า สิบเก้า ปีนะ คะสำหรับคุณยายมารศรีอิส อืม ค่ะ
อาการก็มีไข้ขึ้นสูงสูงถึงสามสิบเก้าองศาเลยทีเดียวค่ะ
จนลุกไม่ขึ้นนะคะแล้วก็มีอาการเพ้อด้วย
ตอนนี้คุณยายนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลร่วมสัปดาห์แล้วค่ะ
ส่วนไข้เนี่ยก็ยังขึ้นลงนะคะอาการยังทรงอยู่ค่ะมีเสมหะด้วย
ก็ต้องเอ็กซ์เรย์ปอดดูนะคะว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า
แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นวิกฤตนะคะ
ในส่วนของครอบครัวก็ยังเป็นกังวลค่ะ
เพราะว่าอย่างที่รู้กันคุณยายอายุปีนี้เก้าสิบเก้าปีแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นการรักษาแล้วก็การฟื้นตัวจะช้ากว่าคนทั่วไปค่ะ
แล้วก็ตอนนี้แพทย์เองก็ ยังไม่ได้ให้คำตอบนะคะว่าคุณยายจะออกจากโรงพยาบาลได้เมื่อไหร่
เพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกไปนะคะว่าอาการของคุณยายเนี่ยยังทรงๆอยู่นั่นเองนะคะ ค่ะ
คุณยายมาราศีเนี่ยผลงานวงการบันเทิงเนี่ยเยอะมากเลยนะ
เป็นทั้งละครทั้งภาพยนตร์เนี่ยนับไปที่ฉันว่ามีร่วมร้อยเรื่องนะ
แล้วคุณยายเองก็เคยได้รางวัลศิลปินแห่งชาติเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาด้วยนะคะ
แต่ยืนยันนะว่าคุณยายไม่ได้ป่วยเป็นไข้หวัดไวรัสที่ระบาดอยู่ตอนนี้

ก็ขอให้คุณยายหายไวแล้วกันนะคะ